คราวนี้นี่โอ้โหเหมือนกับเป็นคนหาปลาไงแล้วบุกมาในบ้านชาวบ้านจะมา
ขโมยของนั่นแหละแล้วบ้านหลังนี้เคยโดนก่อเหตุมาแล้ว
ย่องมาแล้วสองรอบ ไอ้รอบนี้นะชาวบ้านเขาจับตัวเอาไว้ได้ ครับ
แล้วถามด้วยเนี่ยมาทำแบบเนี้ยทำทำไม อืม
มีคนสั่งมาในหู เสียงแว่วมาอีกแล้วคุณผู้ชม อ้าวเหรอใครสั่งอีกล่ะ
กล้องวงจรปิดอะภาพมันไม่ชัดเลยแหละแต่นี่ค่ะตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือเห็นเลยตอนที่ปีนเข้ามาในรั้วบ้านนะเหมือนกับเขากำลังแบบดูอยู่อะว่า
แล้วพอมาแล้วปั๊บเนี่ยเจ้าของบ้านเห็นไงเห็นก็บอกชาวบ้านสิ
มาช่วยด้วยขโมยขโมยเข้าบ้านก็ต้องรีบมาจับตัวผู้ชายคนนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชุมชนลุมพลีนะคะที่อายุทยา
แล้วตอนไปถึงนะโอ้ชาวบ้านเขารุมล้อมกันอยู่

ใช่นั่งหน้าจ๋องแบบนี้เหมือนจะสำนึกผิด
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบห้าปีชื่อสารวุฒิ
คือเขาก็บอกว่าผมเข้าไปในบ้านคนอื่นจริง
แต่ว่าผมยังไม่ได้ขโมยอะไรเลย

เขาก็เลยถามไงบอกว่าอ้าวแล้วแล้วยังไม่ได้ขโมย
ก็กำลังจะขโมยไงแต่เพียงแต่เจ้าของเขามาเจอก่อน

แล้วก็เลยถามว่ามาแบบนี้ทำแบบนี้ทำทำไม
ตัวนายสารวุฒิบอกว่าได้ยินเสียงแว่ว
สั่งมาในหูบอกให้เข้ามาบ้านนี้ให้มาขโมย
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้นะก็เคยมาขโมยบ้านนี้ละรอบนึงไง
รอบนี้มาอีกก็โดนเจ้าของจับได้ค่ะ
อยากฟังเสียงเขาจังเลยไอ้ที่บอกว่ามีคนสั่งมานะ
ลองฟังดูค่ะ รอบนี้รอบสองวันนี้
แต่บ้านอื่นมันยังไม่ยังไม่ได้ทำ ครับเข้าเข้าไปครับ อ๋อไม่ได้เข้าไปนะ ครับแล้วเข้าไปไปทำอะไรครับ ก็ยังไม่รู้
เลยจะไปทำอะไร ผมเพิ่งออกจาก

สองปีแปดครับครั้งที่แล้วเอาเอาอะไรไป
ตังสตังครับ สตังกับนาฬิกาเขา เอาไปครับรับไปแล้วครับ เข็ดครับ มันมันหลุดหลุดไป ครับ ครับเอาไป เราไม่เข็ดเหรอ อ๋อเข็ดแล้วไม่ทำล่ะ
หลุดจริงๆที่หลุดหลุดไปแบบ เสียง

ใช่ค่ะแล้วเจ้าของบ้านนี้นะ
เขาบอกว่าโอ๊ยมาสองปีที่แล้วก็ไอ้คนนี้มาก่อเหตุ
คุณผู้ชมถูกดำเนินคดีไปนะ
ติดคุกไปนะมารอบนี้พ้นโทษมามันมาอีกมาก่อเหตุอีก
นี่เจ้าของบ้านค่ะเขาเล่าให้ฟังนะว่า

ว่ามันมีความเคลื่อนไหวคือเวลามีอะไรเคลื่อนไห
หน้ากล้องจะส่งสัญญาณเตือนลองฟังเจ้าของบ้านเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ
ตอนแรกเห็นหน้าไม่ชัดพอแล้วเขาวิ่งออกมาเอาเห็นแล้วน่าจะคนนี้
แต่ว่าหน้าน่ะไม่ชัดแต่ลักษณะรู้
แล้วเขาก็ไปแอบอยู่บ้านข้างบ้านหลังเล็ก
พอดีนี่ก็วิ่งพอรู้ว่ามีคนแล้วล่ะ
ก็วิ่งไปตามหลานชายมาสองคนวิ่งมาโทรไปเอา
โทรไปเขาก็เขาก็วิ่งหนีวิ่งมาออกตรงนี้
ก็เอาไฟฉายจ้องเขาเขาบอกเขามาหาปลา
มันไม่ใช่หาปลา มันออกมาจากบ้านเขาไล่ตามกันมา
แหมอ้างว่ามาหาปลาไงเพราะว่าไม่ใช่เราถามแค่เจ้าของบ้านอย่างเดียวนะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าอ๋อไอ้ตัวนายสาราวุฒิเนี่ยสองปีก่อนก็อย่างนี้แหละ
ทำมาเป็นคนหาปลาคือเหมือนกับมองอยู่อะบ้านไหนไม่มีคนนะคุณ
ไปขโมยของเลย แม่ทำเอาถังเอาอุปกรณ์มาด้วยนะ
ใช่แล้วแล้วพอได้ของมาเขาทำไงเขาเอาไอ้พวกนั้นไปขายค่ะ
แล้วก็เอาตังค์มาใช้เราคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ด้วย
ผู้ใหญ่บอกว่าแถวนี้นะเขากลัวเพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้ก่อเหตุมาแล้วหลายหลังด้วย
ซึ่งที่ผ่านมานะฝ่ายปกครองก็มาติดตามเรื่องพฤติกรรมเสพยาอยู่ในช่วงบำบัดอยู่ไงคุณ
รวมถึงต้องดูแลเรื่องสุขภาพจิตด้วย
แต่แหม่ดันมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกนะคะ
ก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีค่ะ